ลีกนัดที่สิบเก้าครับนี่ก็ช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนกันนะครับ
เตะกัน ยี่สิบหก นัด การท่าเรือชุดสีดำบุกไปชนะแคทเอฟซี
ขาดลอย สี่ศูนย์ ครับ มากอสวินิซิอุส ทำแฮตทริกครับ
ดาวเตะบราซิลยิงสามลูกนาทีที่ห้า เก้า แล้วก็สิบเจ็ด
ขณะที่นัทพลจันหอมหวนครับยิงปิดท้ายนาทีที่
ทำให้การท่าเรือนั้นเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ คะแนน
ไล่จ่าฝูงแล้วก็แชมป์เก่าอย่างพีทีทีบูเวฟชนบุรี
เหลือสามแต้มในสัปดาห์นี้เพราะว่าชลบุรีนั้นดันไปแพ้ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
ส่วนผลอีกสามคู่ศรีปฐุมครับแพ้ให้กับสิงห์สมุทรสาครไปศูนย์ต่อหนึ่ง
บางกอกซิตี้เสมอกับกรมทางหลวงไปสองต่อสองแล้วก็ราชนาวีนะครับ
เอาชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ